พาไปที่จังหวัดพิศนุโลกพาไปเที่ยวกันดีกว่านะครับ
นั่นเขาจัดงานมหากรรมควายยักษ์เมืองสองแควร์
จะพาไปดูควายที่หล่อที่สุดในโลก

นี่ที่นี่ครับที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูรสงครามจังหวัดพิศนุโลก
เขาจัดงานมหากรรมควายยักษ์เมืองสองแควร์ครั้งที่สี่ขึ้นนะครับ
ภายในงานก็มีกิจกรรมความสนุกสนานมากมายให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
ไม่ว่าจะเป็นการประกวดวาดภาพระบายสีอะไรพวกนี้
ควายเต็มไปหมดดูเนี่ยเห็นไหมให้ได้ดูกันเลย
มีแต่ควายควายควายเท่านั้น
เขามาศึกษาเรียนรู้กันว่าอ๋อวิธีการเลี้ยงควายที่ผลผลิตดี
แล้วก็ออกมารูปร่างลักษณะดูดีตามแบบที่เกษตรกรเขาบอกเอาไว้เนี่ยต้องเป็นแบบไหน

ถูกต้องแล้วควายที่เขามาโชว์นะไม่ได้แบบเป็นควายที่สมส่วนอย่างเดียว
ควายเผือกก็มีไม่ได้หาชมกันง่ายนะ
แล้วนอกจากนี้คุณผู้ชมควายแคระ ควายแคระแสนรู้

ล็กน่ารักกระจุงกระจิ้งกระจุง
จริง เออมีควายแคระด้วย
แล้วนี่น้องหนูเขาก็ได้เรียนรู้เรื่องการวาดภาพ
มีวาดทุ่งนงทุ่งนาก็ต้องมีวัวมีควายแบบนี้นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
วัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น

ประกวดกันว่าใครจะปั้นได้สวยสุด นี่แหละครับ
เป็นไงเป็นไง เขามาแล้วใหญ่มากเลยนะสวยจังเลยค่ะ เนี่ยครับแล้วในการประกวด

เยอะนะครับรวมทั้งหมดสิบสองรุ่นด้วยกันมีมากมาย
ทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอ เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับ
เจ้าตัวนี้โอ้โหเป็นควายสุดฮอตเจ้า ก้าวเจริญ

ใช่เป็นควายตัวสีดำตัวนี้
เป็นควายไทยที่หล่อที่สุดในโลกเขาว่ากันอย่างนั้น
แถมยังได้แชมป์ถ้วยพระราชทานอีกด้วย
ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลากว่าสิบปี
ควายนั้นถือว่ามีการพัฒนาสายพันธุ์อย่างมาก
เขาว่ากันอย่างนี้จนสามารถพัฒนาเป็นควายที่มีน้ำหนักเป็น หนึ่งพัน กิโลกรัม
ก็คือหนักเป็นตันนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเขาบอกว่าด้วยความหล่อของเจ้าก้าวเจริญเนี่ยนะครับ
ทำให้ตอนนี้เจ้าก้าวเจริญมีราคาค่างวดค่าตัวสูงถึง ยี่สิบ ล้านบาท
โอ้โห ยี่สิบล้านอะ

แพงกว่ารถหรูอีกนะครับ

เฟอร์ลาลงเฟอร์ลาลี่อย่างนี้เนอะ

ควายกันเถอะคุณยี่สิบล้านอะ

แต่ทำเป็นเล่นไปเฮ้ยเคยมีคนมาขอซื้อ
แต่พี่เจ้าของบอกเลยว่าไม่ขาย

ใช่ไม่ขายยี่สิบล้านไม่ให้ ไม่ไม่ ยี่สิบเอ็ดล้าน

ไม่ ยี่สิบห้าไม่ขายเหรอ?
ไม่ขายได้ไงแต่ขายตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดล้านแล้ว
เขาไม่ขายจริง เอ้ยไม่ขาย

แต่ว่าที่ไม่ขายเนี่ยเพราะว่า
เขาต้องการที่จะอนุรักษ์พันธุ์ควายตัวนี้เอาไว้
เป็นการต่อยอดพัฒนาสายพันธุ์ควาย
ให้มันมีการพัฒนาต่อไป
ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าเขาจะไม่ขายกับเจ้าก้าวเจริญ

แต่เขาขายน้ำเชื้อ เอาไปแพร่พันธุ์ได้

ขายราคาเป็นโดสโดสโดสเป็นโดสละห้าร้อยบาท
ก็ลองติดต่อกันไปนะครับเกษตรกรท่านไหนที่สนใจนะครับ
ก็ลองไปในงานนี้ได้ที่จังหวัดพิศนุโลก
คือจะได้เรียนรู้เรื่องของวิธีการเลี้ยงควายที่ถูกต้อง
ให้มีคุณลักษณะคุณภาพที่ดี
ที่จังหวัดพิศนุโลกแห่งนี้ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงคราม
โอ้สุดยอดจริงเนาะมีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มันเป็นควายพันธุ์ดี
เวลามันไปผสมพันธุ์กับควายพันธุ์ตัวแม่มันเนี่ย
ลูกออกมาก็จะดีได้ลักษณะที่ดีต่อไปด้วย
แล้วก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะของสัตว์บ้านเราเหมือนกัน

อยากจะไปขยายพันธุ์ให้แบบควายไทยมีพันธุ์ที่ดีสวยงาม
ก็สามารถซื้อกันได้โดสละห้าร้อยถูกไหม ถูกต้อง
มีมูลค่ามากเลยต้องบอกว่าพี่หล่อนะ